เหมือนพ่อค้าขายปลาทูคนนี้ค่ะเขาอัดอั้นตันใจมากเขาบอกว่า
บอกว่าอยากบอกว่าเป็นเกษตรกรนักใช่ไหมดูเลยดูสิ่งที่เขาทำเนี่ย
ให้เห็นกันไปว่าเขาไม่ได้เป็นเกษตรกรคือเขาขายปลาทู
เผาเข่งปลาทูของตัวเองหมดเลยลูกสาวก็ร้องไห้ได้ยินเสียงเข้ามาใน
ในคลิปนะคะฝ่ายแม่ก็พยายามห้ามบอกว่าอย่าเผาอย่าเผาแต่ก็
มันเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมาคุณผู้ชมไปดูกันค่ะ โอ้โห
ช่วยด้วย มามาหากัน ทำอะไรอะ

ทำ

รู้สึกน้อยใจว่า ทำไมวะกูทำมาหากินเนี่ยมือไม้หนามาแล้วแต่กลับไม่ได้
ไอ้คนที่ไม่ได้ทำนอนวันหรือทำอาชีพผิดกฎหมายเนี่ย
หรือไอ้พวกสมัครเล่นๆน่ะกลับได้

ลงมาดูบ้างสิครับว่าระบบของท่านมันผิดพลาด
ไอ้คนมีตื่นเช้ามาเนี่ย วันนี้จะกินอะไรดี
ไอ้คนจนไอ้คนไม่มีวันนี้จะเอาอะไร
คิดมั่งดิครับอยากจะช่วยอะช่วยให้มันถูกคนช่วยให้มันถูกกลุ่ม
แต่ใครก่อความจริงเข้าไปอะ ตัดสิทธิ์ไม่ได้
บางคนไม่ได้เป็นเกษตรกร ยัดเยียดข้อกล่าวหาให้เขาเป็นเกษตรกร
ความยุติธรรมมันมีบ้างไหมเนี่ย
คือเป็นเสียงระบายความอัดอั้นตันใจนะคะ
ก็โพสต์คลิปนี้เอาไว้ทั้งคลิปเผาอุปกรณ์ทำมาหากิน
แล้วก็คลิประบายความอัดอั้นตันใจแบบนี้ค่ะ
หลังจากที่เขาโพสต์ไปนะคะก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจเขาเยอะมาก
ซึ่งเขาก็บอกขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะแล้วเขาก็ไม่คิดเลยว่า
เหมือนเยียวยาจิตใจให้กับคนที่เจอกับปัญหาเดียวกันนะคะ
ก็คาดหวังเขาก็บอกเขาคาดหวังว่าเขาอยากจะได้ข่าวดีจากรัฐบาลนะ
แล้วก็เขาก็รู้ว่าวันนี้จะมีกลุ่มคนที่เดินทางไปที่กระทรวงการคลัง
เขาก็โพสต์ภาพตัวเองชูสองนิ้วแบบสู้เนี่ย
สู้ให้กับกลุ่มคนที่เดินทางไปที่กระทรวงการคลังด้วย
เขาพูดประโยคนึงมันก็จุกเหมือนกันนะ
คนที่ได้ตื่นมาวันนี้กินอะไรดี
แต่คนที่ไม่ได้วันนี้จะกินอะไรมันไม่มีกิน

คนที่ทำเป็นลงทะเบียนเป็นเข้าถึงง่ายแต่ไม่ได้เดือดร้อน
คุณก็ได้ไปง่ายในขณะที่คนที่เขาทำมาหากินแล้วเดือดร้อนจริงบางคนยังไม่รู้เลยว่าต้องเข้าเว็บไหนต้องพิมพ์อะไรยังไงแบบไหน
ก็ลองปรับแก้ดูนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วกัน
เข้าใจว่ามีคนเดือดร้อนเยอะมากทีเดียว